คุณผู้ชมครับจากกรณีที่มีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
น้องรุ้งอายุ สิบแปด ปีซึ่งเป็นลูกสาวมีอาการปวดท้อง

แต่ปรากฏว่าโรงพยาบาลรักษาแล้วไม่ดีขึ้น

และทางโรงพยาบาลบอกว่าน้องอาจจะกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา
ตอนนั้นพ่อแม่เสียใจอย่างหนักนะครับ

แต่ทำไมถึงขนาดจะเป็นเจ้าหญิงนิทาได้
แต่ทีนี้ได้มีการย้ายน้องไปรักษาที่โรงพยาบาล

ปรากฏว่าเหมือนเกิดปฏิหารนะคุณ
รุ้งอาการดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ

แต่ทีนี้มันมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นครับ
หลังจากที่น้องรุ้งฟื้น
มีอาการหวาดภาวะอยู่บ่อย

แล้วก็บอกว่ามีเงาดำมาเรียกจะเอาชีวิต

เพราะว่าก่อนหน้านี้จุดเริ่มต้นมาก็มาจากไทยรัฐทีวีของเรา
เพราะว่าครอบครัวของน้องก็มาร้องทุกข์ร้องเรียน

ทีนี้เราไปเจอกับน้องรุ้ง
ซึ่งน้องรุ้งก็อาการดีขึ้นมากแล้วนะครับ

แต่ยังลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินไม่ได้

เพราะว่าตอนแรกโรงพยาบาลที่ไปรักษา
ตอนแรกนั้นบอกว่าน้องรุ้งอาจจะเป็นเจ้าหญิงนิทาด้วยซ้ำ
ก็ไม่คิดว่าจะมีปฏิหารจนลูกมีสติขึ้นมาได้แบบนี้นะครับ
หลังจากฟื้นจากการเป็นเจ้าหญิงนิทราชั่วครู่ไปแล้วนะฮะ

รุ้งได้ร่ำลาแม่แล้วก็ทำร้ายตัวเอง
เหมือนพยายามจะฆ่าตัวตายด้วย
คุณย่าของน้องรุ้งเชื่อว่าอาการที่น้องรุ้งเป็นเนี่ย
ไม่ใช่เพราะฤทธิ์ยาหรือว่าจากการรักษาอย่างแน่นอน
เนื่องจากยาตัวที่น้องเคยกินมาก่อนเนี่ย
น้องก็ไม่เคยมีอาการแพ้นะครับ
แต่คุณย่าเชื่อว่าสิ่งที่น้องรุ้งเห็น
แล้วก็น้องรุ้งได้ยินหรือสัมผัส
เป็นสิ่งที่สัมผัสได้ว่ามีสิ่งลี้ลับ
จะมาเอาตัวของน้องรุ้งไป
เพราะเหมือนว่าน้องรุ้งเนี่ย
เส้นแห่งความเป็นความตาย
แล้วฟื้นขึ้นมาได้อย่างปฏิหารไงคุณ
ขณะที่ตัวน้องรุ้งเองก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ช่วงที่นอนหลับเป็นเจ้าหญิงนิทาอยู่นั้นนะครับ
เหมือนตกอยู่ในห่วงของความมืด

ไม่รู้ว่านอนนานกี่วันกี่คืนแล้ว
รู้สึกแค่ว่าตอนที่หลับไปนั้น

แล้วอยู่น้องรุ้งเองก็บอกว่า
เธอก็ไปปรากฏตัวอยู่ในความฝันของเพื่อน

โดยขณะที่บอกเพื่อนนั้นนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดในความฝันของน้องรุ้ง

พอไปเข้าฝันเพื่อนเสร็จ

และพบว่าตัวเธอเองอยู่ท่ามกลางทุ่งย่าสีทอง
มีต้นไม้สีทองอยู่ริมแม่น้ำ

จากนั้นก็ลืมตาตื่นขึ้นมา
แล้วก็พบว่าตัวเธอเองอยู่บนเตียงคนไข้

ถามว่ารู้ตัวไหมว่าหลับไปนานเท่าไหร่
รุ้งบอกว่าตอนแรกคิดว่าหลับไปแค่แป๊บเดียว
มารู้ทีหลังว่าหลับไปนานเกือบหนึ่งเดือนแล้ว
คือตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนหกสาม
แล้วก็เพิ่งจะฟื้นต้นเดือนพฤษภาคม
ตอนนั้นนะฮะน้องรุ้งยังพูดไม่ได้แล้วก็เดินไม่ได้นะครับ
และกล้ามเนื้อขาได้รับความเสียหายจากการช็อกเกร็ง
จึงทำให้ยังยืนแล้วก็เดินไม่ได้

ปีควบคู่กับการกินยากดภูมิเพื่อรักษาอาการ
แต่หลังจากฟื้นจากความตาย
มันเกิดเหตุการณ์แปลกขึ้นกับเธอหลายอย่างนะครับ

เห็นสิ่งลี้ลับที่ไม่เคยเห็นและไม่เคยเชื่อว่ามีมาก่อน

เหตุที่ไม่เชื่อก็เพราะน้องรุ้งเนี่ยเธอเป็นคริสเตียน

แต่บางครั้งน้องรุ้งบอกว่าเธอมองเห็นเงาดำ
คล้ายกับเป็นวิญญาณ มีทั้งเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย
บางทีก็มีวิญญาณเด็กมาปรากฏตัวมาเรียก
มาพูดโน้มน้าวให้น้องรุ้งฆ่าตัวตาย
โดยเงาดำนั้นนะฮะบอกว่าจะมาเอาชีวิตของน้องรุ้งไป
ทีมงานได้นำเรื่องราวของน้องรุ้งไปสอบถามกับหมอพิชพยากร
เคยช่วยเหลือคนที่ตกอยู่ในภาวะเฉียดความตาย

โดยหมอพิชเชื่อว่าที่น้องรุ้งกลับมาได้
คือฟื้นมาได้จากการเป็นเจ้าหญิงนิทราเนี่ยเป็นเพราะพระเจ้าได้เลือกน้องให้กลับมาช่วยเหลือคนอื่นและคนในสังคมต่อไป
ถ้าพ้นอายุสิบเก้าปีชีวิตน้องเนี่ยจะดีขึ้น ค่ะตอนนี้น้องสิบแปดเนาะ
แต่ตอนนี้ต้องช่วยให้กำลังใจพาไปพบจิตแพทย์เพื่อแนะนำให้น้องไม่ปรุงแต่งกับสิ่งที่เห็นจนทำร้ายตัวเอง
อันนี้ก็เป็นคำที่หมอแนะนำนะ นะ และแนะนำวิธีแก้ให้น้องรุ้งเนี่ย
ห้อยไม้กางเขนรูปพระเยซูที่คอและอธิษฐานขอบคุณพระเจ้า
ที่ดึงชีวิตของเธอกลับคืนมา อธิษฐานขอให้พระเจ้าเนี่ยคุ้มครองนะครับ
สำหรับน้องรุ้งยังคงต้องรักษาต่อเนื่องหลังจากที่เจ็บที่ป่วยมาตั้งแต่เดือนเมษายน
แล้วก็มาร้องทุกข์ร้องเรียนมาถึงครอบครัวของน้องนะมาร้องทุกข์ร้องเรียนที่ไทยรัฐทีวีตั้งแต่เดือนเมษายน
ขออภัยตอนแรกผมพูดไปเดือนพฤษภาคมไม่ใช่นะเดือนเอพริลเดือนเมษายนที่เธอมาร้องทุกข์นะฮะ
น้องรุ้งเนี่ยยังต้องรักษาอย่างต่อเนื่องอยู่ควบคู่กับการทำกายภาพบำบัดอีกนับปีนะครับ
ซึ่งค่าใช้จ่ายนอกเหนือจากสิทธิ์บัตรทองแล้วตอนนี้ก็เป็นเงินหลักแสนแล้วครับ
ที่ครอบครัวต้องใช้จ่าย แล้วก็ผู้ที่ต้องการบริจาคเงินช่วยเหลือค่ารักษา
ก็สามารถบริจาคได้ที่บัญชีคุณพ่อของน้องรุ้งเลยนะครับ
เลขบัญชีเนี่ย สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สาม สี่ หก ชื่อว่านายพงศักดิ์มีศรีนะครับ
ก็เป็นเรื่องราวของความเจ็บป่วยแล้วก็มีเรื่องของความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ